แถวย่านราชบุรณะที่กรุงเทพนี่เองนะครับ

คือคงเครียดจากกรณีที่สามีของเธอตกงาน
เธอเลยไประบายอารมณ์กับใครรู้ไหมฮะ
ไปลงที่เด็กครับนั่นก็คือลูกสาววัยห้าขวบ

เพราะว่าหลังของเด็กมีแต่รอยฟกช้ำ
รอยถูกทุบตีเต็มหลังไปหมดเลยนะฮะ
หลังก่อเหตุผู้เป็นแม่รายนี้นะครับ
ก็ได้อุ้มลูกน้อยวัยหกเดือนซึ่งเป็นลูกอีกคนเนี่ย
หลบหนีไปโดยไม่ทราบชะตากรรมของเด็กน้อย
แต่คุณดูเด็กคนนี้ดูหน้าตาสิคุณ
บวมปูดเลยเพราะว่าถูกแม่ทำร้ายนะครับ
ถ้าเปิดเสื้อเปิดหลังออกมามีแต่รอยถูกทุบถูกตีช้ำไปหมดเลย
ตัวแค่นี้ช้ำแล้วก็เจ็บขนาดนี้
คุณดูสินี่นะฮะมีชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจ
ตำรวจของสนราชบุรณะพร้อมด้วยอาสาสมัครนะครับ
ทางด้านมูลที่ร่วมกับตันยูก็เข้าตรวจสอบเหตุนี้แหละครับ
ก็เป็นเหตุเด็กหญิงถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ที่เกิดเหตุคืออพาร์ทเมนต์ชื่อโอมแมนชั่น
ภายในซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด แขวงบางมด เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็เด็กหญิงชาวเมียนมาวัยห้าขวบร่องรอยถูกทำร้าย
ฟกช้ำทั้งตัวแล้วครับแล้วก็อยู่ในอาการที่ตกใจกลัวนะ
ตำรวจและกู้ภัยพยายามสอบถามจากเด็กน้อย
ว่าใครใครเป็นคนทำหนูและนี่คือคำตอบจากหนูน้อยนะฮะ ใครเป็นคนทำหนูลูกหนูพูดได้
ไหม พูดได้ไหมใครเป็นคนทำหนูไหนพูดดังดังดังๆให้น้าได้ยินหน่อย ใครทำ ใครทำ ไม่ละไม่ละไม่ไม่เล่าละดูเล่าเลย อเม แม่ ใครใครเป็นคนทำหนู แม่ แม่ทำอ๋อแม่ทำไงแม่ทำไงหนูทำอะไรหนู แม่ตี แม่ตี แล้วแม่ทำไงถึงถึงตีหนูอะ
ไม่ใช้อะไรตี ไม่ได้ใช้ตี ไม่ใช่อะไรตีลูก
โอ้โหสงสารเด็กมากนะฮะขณะที่ผู้เป็นพ่อของเด็กนะครับ
ก็คือนายโซมินนายชาวเมียนมาอายุ สามสิบสี่ ปีก็ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ครับ
บอกว่าตัวเขาเองทำงานที่โรงงานสกรีนเสื้อย่านประชาอุทิศ
เมื่อสองเดือนก่อนคือได้ไปรับนางซินมาโซภรรยา
อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วก็ลูกสาวสองคนคือเด็กที่ถูกทำร้ายคนนี้
กับลูกสาววัยหกเดือนอีกคนนึงนะครับ
คนโตที่ถูกทำร้ายชื่อเด็กหญิงดาวนะครับอายุห้าขวบ
ส่วนคนเล็กชื่อเด็กหญิงนางฟ้าอายุหกเดือนไปรับมาจากเมียนมา
โดยให้ภรรยาเลี้ยงลูกทั้งสองคนอยู่ภายในห้องพัก
กระทั่งเมื่อสองวันก่อนครับโรงงานได้มีการลดจำนวนพนักงานลง

ทีนี้นายโซมินนายก็เลยกลายเป็นคนตกงาน
ทำให้ภรรยานั้นเกิดความเครียด
แล้วก็ภรรยาเริ่มทำร้ายลูกนะฮะ

ตัวสามีก็ห้ามห้ามปรามไปแล้วนะครับ
ทีนี้วันนี้หลังจากที่ตัวสามี
กลับจากละหมาดที่สุเหล่าพอมาถึงแมนชั่น
ก็พบว่าลูกสาวคนโตวัยห้าขวบ
ถูกภรรยาทำร้ายสาหัสเลย
ส่วนลูกสาวคนเล็กนั้นภรรยาได้พาหลบหนีไปด้วย
โดยที่ไม่รู้ชะตากรรมของลูกคนเล็กนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านก็เปิดเผยนะครับว่า
เห็นว่าเด็กหญิงดาวมีร่องรอย
รอยเขียวรอยช้ำเห็นประจำเลย
เมื่อถามว่าไปโดนอะไรมาลูก
เด็กก็ไม่เคยบอกนะครับและจากการสังเกตพฤติกรรม
เพราะว่าเด็กหญิงดาวจริงเป็นเด็กที่ขยันมากนะ

ก็จะช่วยที่บ้านทำงานซักผ้าได้เองด้วย
แล้วก็ดูแลเลี้ยงน้องวัยหกเดือนได้แล้ว
ก็ทางเพื่อนบ้านบอกว่าไม่น่าเชื่อเลย
ผู้เป็นแม่แท้จะทำร้ายลูกได้ลงคอ
ทั้งนี้เองตำรวจก็ได้เร่งติดตาม

เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับตัวผู้เป็นแม่นั่นเอง
แล้วก็ลูกน้อยวัยหกเดือนที่พาไปด้วยนะครับ

โดยนายโซมินนายสามีผู้ก่อเหตุ
ได้เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจสืบสวนสนราชบุรณะ
แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวทั้งน้ำตาบอกว่า
ลูกสาววัยห้าขวบตอนนี้ยังเจ็บอยู่เลย
คุณหมอบอกให้นอนรักษาที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการ
ส่วนลูกสาวตัวน้อยอีกคนหกเดือนนั้นนะครับ
ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าภรรยาพาไปอยู่ที่ไหน
แต่ก็มีข้อมูลคร่าวว่าภรรยา
พาลูกสาวไปอยู่แถวซอยสุขสวรรค์ ยี่สิบเจ็ด
ภรรยาจริงแล้วเป็นคนที่ไม่มีญาตินะฮะมีแต่เพื่อน

เพราะนานถึงจะเจอกันสักทีหนึ่ง
ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปสอบถามใครดี
ส่วนสาเหตุที่ภรรยาทำร้ายลูกสาวจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตัวของนายโซมินนายก็บอกว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะนะครับ
เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบจะมีปากเสียงกับใคร
แต่ภรรยาด้วยไม่เคยลงมือลงไม้กับภรรยา
แต่ถ้ามีการทะเลาะก็จะเป็นเรื่องของการที่ห้ามปราม
ไม่ให้ภรรยาทำร้ายลูกสาว
เพราะภรรยาชอบทำร้ายชอบลงโทษลูกสาวแรง
จนเป็นเหตุให้ลูกสาวได้รับบาดเจ็บขนาดนี้
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะในการตามตัวต่อนะครับ